คุณผู้ชมเราเล่าข่าวมาเนี่ยนะบางข่าวดูไม่น่าจะเสียชีวิตเอาก็เสียชีวิต
แต่บางคนอยากจะตายค่ะพยายามทุกวิถีทางที่จะฆ่าตัวตาย
กินยาเอ่ยพยายามผูกคอเอ่ยเบื้องบนยังไม่เอาเลย
ผู้หญิงคนนี้ค่ะอายุสามสิบสามปีคือเธอเป็นโรคซึมเศร้า
ไปเปิดรีสอร์ทเลยนะพยายามจะจบชีวิตตัวเธอที่รีสอร์ทแห่งนี้

ตำรวจสพนสูงที่จังหวัดอุดรธานี
ก็ไปตรวจสอบในห้องพักในรีสอร์ทที่อำเภอเมืองอุดรธานี
ไปเจอใบมีดโกน๒ใบเจอไส้กรอกห่อ๑
เจอแผงยานอนหลับที่ถูกแกะไปแล้วเนี่ยเจ็ดแผง
แล้วก็เจอผู้หญิงอายุสามสิบสามปี
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวเธอเนี่ยส่งโรงพยาบาลนะคะ
จากการสอบถามคนงานของรีสอร์ทก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เขามาเปิดห้องมาคนเดียวเลยค่ะ
เปิดห้องตั้งแต่สิบห้ากุมภาพันธ์
ทีนี้ได้เวลาเช็คเอาท์แล้วเอ๊ะทำไม
ทำไมยังไม่ออกมาสักทีหนึ่ง
แม่บ้านก็จะไปทำความสะอาดไงเพราะว่า
ผู้เข้าพักคนอื่นเขาก็จะมาเข้าพักต่อ
ปรากฏไปเคาะห้องก๊อกก๊อกก๊อก
ผู้หญิงก็ตะโกนออกมาบอกว่าขอเวลาเก็บของแป๊บนะคะเดี๋ยวค่อยมาใหม่
แม่บ้านก็อะ โอเคตามนั้น

ทำไมผู้หญิงคนนี้ยังไม่ออกมาอีก
แม่บ้านไขกุญแจเข้าไปดูช็อกเลยค่ะตอนนั้น
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ใช้เชือกผูกคอตัวเองอยู่ในตู้เสื้อผ้า

เรียกกู้ชีพมามาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งตำรวจสพนสูงบอกว่าผู้หญิงคนนี้
พยายามจะฆ่าตัวตายเนื่องจากอาการป่วยโรคซึมเศร้า
เธอเป็นมานานสองปีกว่าแล้ว
แล้วมีหลายเรื่องในชีวิตที่ผิดหวัง
เธอก็เลยหนีออกมามาเปิดรีสอร์ทเพื่อคิดสั้น
ทำทุกอย่างเลยค่ะกินยาด้วยกรีดแขนด้วย

ญาติเนี่ยตอนที่หาตัวเธอไม่เจอ
ญาติเขาก็ไปแจ้งความคนหายเอาไว้ด้วยนะคะ

แม่บ้านมาเจอแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทัน
คุณผู้ชมเวลาที่มันมีอาการเครียด

จริงมันไม่สามารถอยู่ดีบอกปุ๊บ

บางอย่างมันขึ้นอยู่กับคลื่นหรือว่าสารในสมอง
ทีนี้สามารถโทรศัพท์ไปปรึกษาได้นะคะ
เราให้เบอร์โทรศัพท์สายด่วนกรมสุขภาพจิตเอาไว้
สามารถปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ